คุณผู้ชมไปเที่ยวกันมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศสนุกสนานกันหน่อยดีกว่า

กีฬาพื้นบ้านที่ไหนมันก็มีกิจกรรมสนุกที่นั่นทุกที
โดยเฉพาะที่นี่เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดอ่างทอง
โอ้โหเขาแข่งกันเมาเมามันอะไรขนาดนั้น
คุณผู้ชมครับแต่ละการแข่งขันนี่สนุกสุดยอดเลยทีเดียวครับ
เอาแล้วครับไปไปสีแดงแรงฤทธิ์ เอาไปเลยคนแรกกลับไป เฮ้ย ไอ้คนแรกไอ้คนแรกเอา โอ้โห โอ้โห

ตั้มแล้วนี่ดูวิ่งไม่มีใครยอมใคร

เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านอบตอ่างแก้วจังหวัดอ่างทอง
ที่บอกเนี่ยนะครับวิ่งกันจนตัวโก่งแบบนี้โดยเฉพาะน้องเสื้อน้ำเงิน
นี่ครับวิ่งไม่ทันเพื่อน
คือเป็นการวิ่งแล้วก็อุ้มลูกโป่งที่มันใส่น้ำเข้าไปข้างใน

โอ้โหชุ่มฉ่ำเปียกแฉะกันไป

รถบัมลูกโป่งมัน
ปั๊มกันมันกระแทกกันขนาดนี้

แทกลูกโป่งที่เขาติดไว้ด้านหลังให้แตก

ครับโอ้โห โอ้น้องลูก

คือกิจกรรมนะครับเขาบอกว่าเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่เนี่ย
หันมาออกกำลังกายเล่นกีฬาหากิจกรรมทำร่วมกันเพื่อสร้างความ
ที่จังหวัดอ่างทองนี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศที่เรียกเสียงหัวเราะ
เรียกรอยยิ้มแล้วก็เนี่ยถอดแล้วก็เตะ
โอ้ยสนุกนะ
แข่งกีฬาแบบนี้ก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะคุณ
ใช่เรียกว่าสุดมันสุดหา

แล้วอะคุณ บั๊มให้มันแตกใช่ไหม

หัวเนี่ยแตกแล้วลงไปอย่างนี้
อี้ก็แตกดิฉันว่า

ก็ดูด้วยความปลอดภัยกันด้วยนะจ๊ะ

คนอยากให้คุณชนะไปเล่นเนาะ บั๊มลูกโป่งเนี่ย

มากระแทกผมอย่างนี้ผมหลังหักเอานะครับ

น้องก็ตัวเล็กกว่าอีกเขายังไม่หักเลย
ผู้ชายตัวเล็กอย่างผมเนี่ยก็ต้องระวังหน่อย
บอบบาง บอบบางทะนุถนอม